นนมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เหมือนหัวร้อนเหมือนกัน
นี่หัวร้อนค่ะเป็นกระบะหัวร้อน

กระบะกับนักข่าว
คุณผู้ชมนักข่าวเนี่ยเขาเจอกระบะทั้งเตาะไฟใส่

เนี่ยคุณเห็นไหมกล้องเนี่ยกล้องเป็นรถของนักข่าว

กระบะขาวคันนี้ขับตามมา

เอานี่พยายามแซงขวามาละ

รถของนักข่าวเนี่ยพยายามที่จะออกขวาไป

นี่ค่ะมันเป็นเหตุการณ์อยู่แบบนี้
มีการเปิดไฟสูงใส่นะ

แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็มาจอดที่ขอบทาง
ก็ลงมาจากรถทั้งนักข่าว
ซึ่งเป็นนักข่าวพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการ

และคนที่ขับรถกระบะลงมาเหมือนกัน

ใช่ค่ะมีการถามด้วยไงว่านี่ทหารหน่วยไหนเนี่ย

จังหวะนั้นน่ะคนที่เขาแต่งตัวคล้ายทหารเนี่ยดูสิ
เหมือนกับจะล็อกข้อมือแล้วพยายามที่จะทำอะไรคะ
เหมือนกับจะกระชากหรือจะ เนี่ย

แต่สองคนนั้นผู้ชายเขากำลังเหมือนกระชากคอกันอยู่
คือเป็นเพื่อนนักข่าวที่นั่งมาด้วยกันแล้วก็พยายามที่จะห้าม
ท้ายที่สุดผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายทหาร
เขาก็ขึ้นกระบะแล้วก็ขับออกไปค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์

เขาก็ไปแจ้งความที่สพเมืองเพชรชบุรี
บอกว่าตอนนั้นผมกำลังขับรถกลับบ้านที่สมุทรประการ
ในรถก็มีเพื่อนนักข่าวนั่งมาด้วยนะมากันทั้งหมดสี่คน
จนมาถึงตรงนี้มาเจอคู่กรณีผมยืนยันเลยนะ
ผมไม่ได้ขับรถปาดไม่ได้ขับรถขวาง
แต่ว่าคู่กรณีเขามาหาเรื่องก่อน

ทางด้านตำรวจสพเมืองเพชรชบุรีเนี่ยเชิญทั้งสองฝ่ายมาเลย
ฝ่ายหนึ่งก็คือทางฝั่งนักข่าวคุณพงศกร
อีกฝ่ายนึงค่ะคือพันตรีจุลาทันวง
เป็นผู้บังคับกองเรือนจำมณฑนทหารบกที่ สิบห้า
ค่ายรามราชนิเวศจังหวัดเพชรชบุรีเจ้าของรถกระบะค่ะ ครับ
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยนะคะก็มีนายทหารพระธรรมนูล

ซึ่งฝั่งนักข่าวเขาอ้างว่าฟิล์มมือถือของเขาเสียหาย
แล้วฝั่งทหารเขาก็เลยขอจ่ายค่าเสียหาย
จ่ายค่าเสียเวลาให้ห้าพันแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เลิกแล้วต่อกันได้ไหม
พนักงานสอบสวนก็แจ้งสองข้อหากับทางฝั่งทหาร
เรื่องเกี่ยวกับการขับรถคือขับรถประมาทหวาดเสียว
ขู่ทำให้ตกใจกลัวแล้วหลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้คุณผู้ชมตัวฝั่งนักข่าวเนี่ยคุณพงศกรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับนัก ข่าวนะ ประมาณห้าทุ่ม
บอกว่าทุกอย่างมันจบลงด้วยดีแล้วตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
คู่กรณีเขาก็ให้เงินมาห้าพันเงินห้าพันจะเอาไปทำอะไร

ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตายด้วยหลักฐานนะครับ
ทำนองว่าเราไปปาดหน้าเขาไปเปิดไฟไล่เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งพอเราให้ดูหลักฐานในเรื่องของคลิปที่เราเผยแพร่ไป
ซึ่งตอนแรกเขายังเขายังไม่ได้เห็น
ก็ยอมรับผิดนะครับว่าเป็นการเข้าใจผิดว่าเราวิ่งในเลนขวา แล้ววิ่งช้านะครับเขาจะไปขวา
ไปไม่ได้ก็ทำนองนั้น นะครับสุดท้ายก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษนะครับต่อหน้านายทหารรัฐธรรมนูญ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็บอกว่าสุดท้ายนะก็มีการขอโทษ

เดี๋ยวทางด้านคุณพงศกรเขาก็จะเอาไปทำบุญนะคะ
ทีนี้ฝั่งทหารว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวแล้วนะ
เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากทางผู้บังคับบัญชา
ก็หลังจากนั้นก็มีการแยกตัวกลับไปเลย
หลังจากที่เคลียร์กับทางคู่กรณีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ